พลเอกอุดมเดชศรีตบุตรก็มั่นใจนะครับ
ในความสุจริตของคณะกรรมการจัดสร้างอุทยานราชภักษ์นะครับ
ขณะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
ก็เตรียมที่จะรับข้อมูลจากแก่นนำของกลุ่ม
นปชที่จะนำมายื่นในการตรวจสอบโครงการดังกล่าวครับ
ผลเอกภัยบุญคุ้มฉายารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเปิดเผยนะครับ
นายจตุพรพรมพันธ์ประธานแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านผลิตการแห่งชาติ
หรือว่านปชและนายนัทวุฒิสายเกลือเลขาธิการนปช.
ได้ตอบรับที่จะให้ข้อมูลเกี่ยวกับการจัดสร้างโครงการอุทยานราชภักษ์ที่อาจไม่เหมาะสมแล้ว
จากนี้ไปก็จะดูกำหนดเวลาเพื่อนัดหมายอีกครั้งนะครับ
ขณะเดียวกันก็ได้ประสานไปยังสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน
และคณะกรรมการป้องกันและปราบรามการทุจริตในภาครัฐ
ให้เตรียมรับข้อมูลจากทั้งสองคนแล้วเช่นกัน
ซึ่งก็เป็นเรื่องดีที่มีประชาชนร้องเรียนเข้ามา
โดยจะทำให้ดีที่สุดและจะแจ้งความคืบหน้าเป็นระยะ
ขณะที่พลตำรวจเอกศีวรารังศรีพรามนกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ก็ได้เปิดเผยว่าจนถึงขนาดนี้นะครับ
ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติยังไม่ได้รับเรื่องการร้องทุกข์กล่าวโทษ
หรือมีคำสั่งให้ดำเนินคดีกับบุคคลใดที่เกี่ยวข้องกับการก่อสร้างอุทยานราชพักษ์
เพราะยังอยู่ในขั้นตอนการตรวจสอบของกองทัพ
ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติจึงยังไม่ได้ดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องนี้
ส่วนพลเอกอุดมเดชศรีตบุตรรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม
ก็มั่นใจในความสุจริตของคณะกรรมการจัดสร้างอุทยานราชพักษ์ที่ดำเนินการเมื่อปีที่ผ่านมา
และก็ขอให้รอผลสอบจากคณะกรรมการชุดต่าง
แต่ว่ามีอยู่เรื่องหนึ่งที่อยากพูดนะครับ

อยากจะบอกว่าเป็นเรื่องของเอกชนที่ดำเนินการกันเอง
ไม่ใช่หน้าที่ของคณะกรรมการจัดสร้าง
ส่วนแรงกดดันให้ลาออกก็ไม่ขอแสดงความเห็น
เราก็เป็นมนุษย์ปุถุชนนะครับ เมื่อมีกระแสอะไรเข้ามาแน่นอนก็ต้องก็ต้องคิดอะไรต่างๆ บ้างพอสมควร แต่ว่าขณะนี้คงไม่กล่าวอะไรนะครับ เพราะว่ามันยังอยู่ในขั้นที่ควรรอผลการตรวจสอบต่างๆ
ซึ่งผมก็มั่นใจนะครับว่ากรรมการ
คณะกรรมการในปีที่ผ่านมาก็สามารถชี้แจงได้อยู่แล้ว
ผลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเปิดเผย
ว่าได้เห็นแผนผังผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง

เผยแพร่ในโลกออนไลน์แล้ว
ขณะนี้ก็กำลังให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบว่าเป็นการกระทำของใคร
และจะให้หน่วยงานฟ้องฐานหมินประมาท

เช่นเดียวกับพลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะครับ

ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในการก่อสร้างอุทยาน
และขออย่าเอาประเด็นที่ไม่เป็นความจริงไปขยายความ

เลขาธิการเครือข่ายประชาชนต้านคอรัปชัน
ก็ได้ยื่นหนังสือร้องเรียนคณะกรรมการป้องกัน

กรณีกล่าวหาพลเอกอุดมเดช
เมื่อครั้งดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบก

เมื่อครั้งดำรงตำแหน่งประหลัดกระทรวงกลาโหม

ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
เพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใด
หรือปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริต
และในฐานความผิดอื่นที่เกี่ยวข้องกับการก่อสร้างอุทยานราชพักษ์
กองทัพบกเป็นผู้ดำเนินการจัดสร้างภายในพื้นที่ของกองทัพบก
โดยปรากฏหลักฐานว่ามีการใช้งบประมาณแผ่นดิน
ซึ่งเบิกจ่ายงบกลางไปแล้วร้อยละแปดสิบของวงเงินที่ได้รับการจัดสรรกว่า หกสิบสาม ล้านบาท
คุณผู้ชมสามารถที่จะติดตามรับฟังเสียงให้สัมภาษณ์ฉบับเต็ม
ของพลเอกอุดมเดชศรีตบุตรรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมได้ที่แอปพลิเคชัน My ไทยรัฐ